สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้
เอาละครับ มาเรื่องแรกเลยวันนี้ วันนี้เรียบร้อย
สั่งปิดเรียบร้อยแล้วนะครับตลาดข้างบ้านป้าทุบรถ

ไม่รู้เขามีคุณป้าเขามีชื่อ ป้าขวานป้าขวาน
แต่ว่าอันนี้คือหลายคนเรียกเขาว่าป้าทุบรถ
ก็ทุกคนเข้าใจเป็นการกระทำแบบนั้นนะ
คือเรื่องคิดดูตอนนี้เรื่องมันไปใหญ่โตมากเลยนะ
จากเรื่องที่แบบว่ามีคนไปจอดขวางหน้าบ้านป้าออกมาทุบรถ
พอทุบรถเสร็จปุ๊บมีการขยายความต่อไปจนกระทั่งเรื่องนี้
ดูดิฮะไปเรื่องตลาดไปเรื่องพอเขตไปเรื่องผู้ว่าแล้ว

โอ้โหนี่แบบไม่รู้จะไปลามไปถึงไหนอีกนะ
เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าตลาดเองก็ขอโทษเขาบอกว่าเป็นตลาดเถื่อน
เออเนาะ ก็ตั้งขึ้นมา เองอะไร อย่างงี้ อื ถูกไหมฮะเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็สร้างขึ้นมา
จากกรณีที่นางสาวบุญศรีนะครับใช้ขวานทุบรถ
เนื่องจากไม่พอใจที่มีคนไปจอดขวางหน้าบ้าน

ก่อนที่ทางผู้ว่ากรทมจะลงพื้นที่สำรวจจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ตลาดอีกห้าแห่งที่สร้างรอบบ้านของนางบุญศรี

พร้อมสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

โดยย้ำว่าไม่กลัวผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง
นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะของวันนี้เอง

นะครับบอกว่าบริเวณหน้าบ้านของนางสาวบุญศรี

ขวางนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยนะครับก็ลงมาพื้นที่ล็อกรถฝั่งตรงข้ามไล่รถทุกคันที่จอดริมฟุตบาทออกไปเลยนะฮะ อืม
โดยนายธนสิทธิ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการเขตประเวศนะฮะได้ออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนนะครับบอกว่าได้มีการเรียกเจ้าของตลาดทั้งห้าแห่งที่อยู่รอบบ้านของคุณป้าทุบรถเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันแล้ว
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของตลาดเอ๊ะก็อยู่มานานนะทำไม เพิ่งจะ มาเรียกล่ะ เออนะ เพิ่งจะ มี เรื่องกัน
ซึ่งได้แก่ตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิชและตลาดร่มเหลืองนะครับส่วนอีกสองคือสองตลาดนะฮะคือ
แต่พบว่ามีปัญหานะครับคือขายของเนี่ยไม่ตรงกับประเภทตามที่ขอเอาไว้
จะต้องไม่มีของสดโดยเด็ดขาด อ๋อคือถ้าเป็นตลาดสดก็ต้องจดจำพวก
ต้องเป็นตลาดสดแต่นี่คือเป็นตลาดขายของพาณิชย์ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ต้องมีพื้นที่จอดรถแล้วก็พื้นที่จอดรถตรงนี้ไม่เพียงพอนะฮะ
โดยให้เวลาเนี่ยแก้ไขเจ็ดวันนะครับจึงจะสามารถขายต่อได้นะครับ
ยังไงก็ตามแต่นะฮะหลังจากนี้นะครับต้องรอคำสั่งจากศาลนะครับ
ว่าจะให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่เพื่อที่อยู่อาศัย หรือให้เป็นไปตามระเบียบของกทมนะครับอืม
ซึ่งหากให้เป็นที่อยู่อาศัยจะส่งผลให้ห้าตลาดนั้นนะครับต้องรื้อถอนออกไปทั้งหมดเลยนะครับ
ขณะที่โอ้โหอันนี้เดือดร้อนแล้วพ่อค้าแม่ค้านี่เดือดร้อนนะนะฮะคือทางตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตส่วนใหญ่เขาบอกว่า
หากตลาดที่ขายไม่ถูกต้องก็พร้อมยินดีปรับเปลี่ยนเพื่อจะได้ขายของให้ตรงจุดได้ตามปกติ
หากตลาดถูกสั่งปิดจะให้เราไปขายที่ไหนเราเองก็มีภาระค่าใช้จ่าย
เราหาเช้ากินค่ำเราเป็นคนจนธรรมดาธรรมดาครั้นจะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเสียเงินเนี่ย
เราไม่มีปัญญาไม่มีความรู้คนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณป้า
คาดว่าจะเป็นคนขายขาจรมากกว่าไม่ใช่พวกเรา
คนที่ก่อปัญหาจอดเกะกะก็คือลูกค้าที่มีฐานะ
มักจะไม่อยากเสียเงินค่าจอดรถห้าสิบบาท แต่กลับไปจอดตามข้างทาง ค่ะ
จนทำให้เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาเช่นนี้โดยทุกๆปีจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจเนี่ยต้องมาต้องแห่มาดูแลบ้านป้าปีละครั้ง
หลายคนในตลาดก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับบอกว่า
ปีนี้เนี่ยคงต้องตั้งใจจัดฉากนะครับให้เกิดเรื่องราวจะมีข่าวใหญ่โตขึ้นมา
พอเป็นข่าวก็ทำให้เห็นว่าคนรวยคนจนนั้นการเรียกร้องมันต่างกันขนาดนี้
คนจนต้องก้มหน้ารับเรื่องที่เกิดขึ้นก็คงต้องหวังให้ทางเจ้าของตลาดนั้น
รับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น คือจริงๆพี่ว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องคนจนคนรวยหรอก อืม

ใช่แต่จริงๆตลาดตรงนั้นมันอยู่มานานค่ะคนส่วนใหญ่ที่ไปไปออกกำลังกายที่สวนหลวงรเก้าช่วงเช้าเขาก็จะไปเดินตรงนั้น

เอาทางพี่เองอะพี่ก็มองนะว่า เข้าใจคุณป้านะ
เข้าใจคุณป้าว่าโอ้โหก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนกับว่าก็ต้องมานั่งต่อสู้กับ รถลาไปมาจอด
เพราะว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้มีการขอจัดตั้งจริง
ถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็นตลาดเถื่อนนะเนอะ

คือคนพวกนี้เขามีลูกมีเล็กอะไรอย่างนี้ที่ต้องเลี้ยง
จริงมันจะต้องเริ่มจากพื้นฐานเลย

คือไปมองตอนผลสุดท้ายหมดทั้งสิ้น
อะป้าไม่ดีรวยก็ไม่ได้

อิตลาดทำอะไรก็แบบว่าไม่มีกฎหมายมารองรับ

ตอนนี้จะไปว่าทางกรทมเขาก็ไม่ได้
จะไปว่าทางคุณป้าที่ป้าทุบรถก็ไม่ได้

ทำไมวันที่จะเริ่มต้นสร้างตลาดไม่ขอให้ถูกต้อง

ประมาณนี้กับประเทศไทยได้ทำยังไงล่ะ
ดังนั้นอีกอย่างหนึ่งคือสามัญสำนึกของคนที่ไปตรงนั้นได้ไหมคุณแม่
มันถึงได้มีเหตุมีเหตุไปจนถึงทุบรถกันนี้ไงล่ะ
เข้าใจไหมล่ะ ถ้าไม่ไปจอดขวางหน้าบ้านเขา

ทุกคนประเทศไทยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เขาก็บอกแล้วนะให้ขึ้นให้ขึ้นบันไดเลื่อนชิดขวาให้ขึ้นบันไดทางอะไรชิดขวาเลย

แต่พอเวลาไปญี่ปุ่นไปเมืองนอก
เฮ้ยทำตามระบบกันหมด ต้องทำ
อันนี้จริง เออเว้ย

แต่พอเวลาไปที่ที่แบบว่าบังคับจริง
นี่เขาบอกว่าถ้าแม่ค้าช่วยกันดูแลไม่ให้จอดรถเกะกะ

แม่ค้าไม่มีทางจะมาดูแลหรอกให้ตายเถอะ

ขอโทษนะของแบบนี้ต้องต่างคนต่างดูแล
คุณไปดูประเทศญี่ปุ่นไม่มีถังขยะเลยฮะ

แต่ไม่มีใคร อยู่ที่ พื้น แต่ ไม่มีใครถือแล้วก็ไปทิ้ง

ไม่มีถังขยะอยู่บนถนนเลย
อันนี้ดูน่าจะโมโหแล้ว

ไม่เคยที่จะแบบปลูกฝังอะไรแบบนี้เลยในบ้านเรา

เข้าใจเข้าใจอะ

เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย กดกดแล้วกดแล้ว มันโมโหอะเข้าใจคำนี้ มันคือแบบของแบบนี้นะเราไม่เคยป โอ้โหทำไมเนี่ย

พ่อแม่ต่างชาติ

มันยังบอกให้กวาดหน้าบ้านให้สะอาดเลยอะ

ข่าวต่อไปห้ามว่าอะไรอีกนะ

คุณนุวัฒน์ก็นำกำลังทีมเหยียวดงบุกรวบนักค้าสัตว์ป่า
ยึดได้เสือกระต่ายซึ่งเป็นสัตว์หายากแล้วนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คุณเปรมชัยกรณสูตรมา
ต่อมาก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ
เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นการจับกลุ่มครั้งนี้
เนื่องจากว่านายวีรชาติเนี่ย
เขาได้การประกาศขายสัตว์ป่าทางสื่อโซเชียลออนไลน์

บอกว่าขายสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิด
เจ้าหน้าที่ชุดเหี่ยวดงก็เลยวางแผนล่อซื้อเสือกระต่าย
หรือว่าแมวป่าจำนวนสองตัวด้วยกัน
แล้วก็นัดส่งมอบกันที่กรุงเทพนี่แหละ
ขณะเดียวกันก็ได้มีกำลังอีกส่วนหนึ่ง
เดินทางเข้าไปตรวจค้นบ้านดังกล่าวที่จังหวัดอุตรดิตถ์
จนสามารถควบคุมตัวนางสำรานกับนายวีรชาติ

นำส่งพนักงานสอบสวนสพพญาแมน

แล้วก็ ที่มีคือข้อหาค้า
และมีไว้ในครอบครองเพื่อการค้าต่อไป
ส่วนของกลางก็ได้มอบกับสำนักบริหาร
พื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ดพิศนุโลกเป็นผู้ดูแลรักษานะคะ
ซึ่งเข้าไปก็พบสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิดมาก
แก่นกแก้วหัวแพลแปดตัว
นกกวักหนึ่งตัว นกตีนเทียนหนึ่งตัว
นกขุนทองหนึ่งตัวนกคุ้มสีสี่ตัว
เป็ดลายเจ็ดตัวเป็ดแดงเจ็ดตัวเหยียวขาวหนึ่งตัว
ลูกนกหัวขวานสี่นิ้วหลังทองสองตัวแต่ละอัน
เราแทบไม่เคยได้ยินชื่อเลยอะ อันนี้เนี่ย
นะคือยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยทางคุณโบ
คุณโบเบนจาซิรินะฮะเพิ่งลงไอจีของเธอเองเนี่ยนะครับ
เมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาลงเป็นรูปนี้
ขออนุญาตนะฮะถ้าเกิดว่าจะดูแล้วไม่ค่อยสมควรสักเท่าไหร่

ถูกตัดหัวตัดมือนะครับแล้วก็ใส่ตะก้าเอาไว้เนี่ยนะ
ซึ่งอันนี้คุณโบก็ได้มีการบรรยายไว้บอกว่าเป็นฝีมือของคนไทย
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเข้าจับกลุ่มไม่มีคำบรรยาย
ไม่มีคำด่าว่าใดทั้งสิ้น
เราอยู่ในโลกมนุษย์สามารถทำแบบนี้ได้จริงหรือ
มีแต่คำถามว่าเมื่อไหร่ประเทศจะมีกฎหมายที่เข้มแข็งกว่านี้
เราพัฒนาทุกอย่างได้แต่คนฆ่าเสือดำยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
ลิงถูกฆ่าอย่างเลือดเย็นได้ไม่ว่าสัตว์หรือคนก็รักชีวิตตัวเองนะครับ
หลังจากนั้นก็จะลงอีกภาพหนึ่งนะบอกว่าผู้ฆ่าจะลงไม่นานแล้วก็เดี๋ยวจะลบออกไปนะฮะ
ก็คือนี่เขาก็จะถ่ายเป็นว่าตอนนี้เขา เจ้าที่ก็จับกลุ่มไปแล้ว
จะบอกว่าในประเทศเราเนี่ยไม่ใช่ไม่มีกฎหมายมีแต่อะไรรู้ป่ะ
ทุกคนใหญ่หมด ทุกคนใหญ่ใหญ่หมด แล้วไง ใหญ่หมดใหญ่ใหญ่ อืม นะ แล้วก็เอามา ก็ดูดิเนี่ย มากเลยเกิดอย่างนี้ได้ยังไง คือจะไปคนอยากได้ก็อะไร
หายากอย่างเสือกระต่ายหรือว่าแมวป่าเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าหายากของประเทศไทย
และหายไปจากป่าของประเทศไทยเมื่อ สี่สิบ ปี
โดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะคะในแพทย์บุญสงฆ์
ป่าของไทยก็บอกว่าเสือกระต่ายหรือว่าแมวป่า

ตั้งแต่ภาคกลางจนนู่นเลยขึ้นไปทางเหนือนะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการ
แล้วบอกว่ามีใครเจอสัตว์ชนิดนี้อีก
ตอนแรกธรรมดาจะตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่อันนี้อยากให้พี่ม้าขึ้นก่อนเดี๋ยวส่งมาให้พี่ม้าดื่มค่ะ ส่งมาให้พี่ม้าได้ดื่ม เออต้องดื่มแล้วต้องดื่ม เนาะใจมากนะ ชื่นใจเห็นไหมไม่มีสิงนี่แย่นะเนี่ยพี่ม้า คอแห้งเลยคอแห้งเลยเออเอา จบแล้วคุณแม่ สบายขึ้นเลยนะ มีมีคนส่งเข้ามาบอกว่า บอกว่าเออเมื่อวาน
อันนี้น้องคนที่เจาะน้ำพุได้เจอเหมือนกันได้

เขานะคือ มนุษย์ทุกคนมีส่วนมีมันก็มีข้อผิดพลาดของตัวเองอะแต่ถ้าเราไปหยิบ ทุกคนมีเหตุผลหมด
ผิดพลาดนั้นมาจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มนะ มันคือผมก็มีผิดพี่ม้าก็ต้องมีผิดทุกคนมีผิดน้องคนนี้ก็เหมือนกันเขา ทุกคนมีอะไรไม่ดีหมดแหละ
เขาบอกว่าเขาผิดจริงจริงที่ไปจอดตรงนั้น เขาบอกเขาผิดจริง อ่า แล้วทำไมจอดล่ะ ในเมื่อรู้ว่าผิดนะ
จอดทำไม เขาบอกตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าหน้าบ้านของป้า เนี่ยอันนี้คือบอกนะหน้า บ้านของไม่ไม่ พี่ม้าพี่ ม้าต้องต้องฟังนิดนึงคือหน้าบ้านของป้าเนี่ยนะฮะมีเสาอยู่สองต้นตั้งอยู่ริมฟุตบาทแล้วก็มีเหล็กเป็นเป็นเป็นสลิงเหล็กเนี่ยขวางไว้อย่างนี้ นะฮะแล้วก็ล็อกกุญแจไว้สี่ชั้นแล้วก็เฮ้ยมี สตินี่ ว่าแล้ว ไงอะ อืม อืม อืม อืม
หน้าบ้านก็เป็นป้ายเขียวๆคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาไม่ได้อ่านอะไรเลย เขาเข้าใจว่าบ้านนี้กำลังจะเขาเข้าใจว่าบ้านไม่มีคนอยู่
ก่อสร้างเอออันนี้อันนี้คือข้อผิดพลาดของเขาจริง ๆเขาก็จอดรถแล้ว คนไทยไม่เคยอ่านอะไร แผนที่ก็ดูไม่เป็น
ก็ลงไปแล้วก็เกิดเรื่องพอเกิดเรื่องเขาวิ่งมาเขาเลยขอขอโทษครับป้าขอโทษครับป้า อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
พูดตรงๆนะมันก็จะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่โกรธแทนนะฮะเขาก็ อาจจะแบบมีไปหยิบโยงประเด็นนู้นประเด็นนี้ประเด็นนั้นมันก็เลยทำให้มันแบบมีที่มาที่ไปแต่ถามว่าเขาผิดไหมอืม
ผิดอยู่แล้วเขาผิดอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปจิกไปด่าหรือว่าไปแบบว่านู่นนี่อะไรต่างๆนานาหรอกเพียงแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันผิดไหมมันก็คือผิดแล้วถ้ามุติว่า
มันจะไม่ผิดเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันผิดอะไรมันก็เห็นชัดเจนอะว่า ต้นเหตุ มันผิด จากไหน อะไรยังไงโธ่เอ้ยอืมผิด ผิดอยู่แล้วเขาบอกเขาผิดอยู่แล้ว แล้วก็ แล้วก็เขาก็พูดนะเขาบอกว่าที่บ้านเขาบอกว่าทำไม
ถึงไปทำแบบนั้นไปจอดรถอย่างนั้นทำไมเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดพ่อแม่ตัวเองเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะออกยังไง
พี่เขาบอกไงว่าถ้าเป็นเขาอะพี่สาวเขาเองนะ ถ้าเป็นเขาอะเขาไม่ได้แค่จะเอาขวานฟันรถนะ เขาจะเผารถคันนั้นด้วย เขา บอกเลย อืม อืมอืม นี่ไงเห็นไหม และอีก
อย่างหนึ่งนะฉันขอเลยนะอย่างเวลามีรถรถ ambulance รถอะไรรถพยาบาล เออมานะกรุณาชิดซ้ายเลยได้ไหมฉันนี่นะนั่งมานะฉันต้องบอกคนขับรถซ้ายเดี๋ยวนี้เลยซ้ายเดี๋ยวนี้ เพราะคุณลองคิดดูสิเขา อ่า อืม
เดือดร้อนขนาดไหนเขาต้องรีบร้อนขนาดไหนเพราะว่าคนต้องการมีชีวิตเนี่ยช่วยชีวิตอยู่อยู่ในนั้นถ้า
ทำไมคนไทยมันถึงไม่ทำอะไรให้มันมีระบบระเบียบสักทีวะ ทำหมดทุกอย่างแล้วไม่ทำสิ จะได้ตาย แต่ถ้าอยู่เมืองนอกล่ะ ก็ใช่ไง
และก็มีพัยุฝนฟ้าคนองนะคะลมกระโชกแรง
เดี๋ยวแช่งไม่ให้หายไอเลยนะ ฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ลงลง
อาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคอีสานขณะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยนะคะ
ฝนฟ้าขนองก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของพื้นที่โดยทั่วไปทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ตกหนักบางแห่งนะ ในวันนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะรายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ค่ะ
ว่าประเทศบริเวณประเทศไทยตอนบนนี่มีอากาศร้อนกับมีพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีลมกระโชกแรง
กับมีฝนตกหนักบางแห่งอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ขอให้ประชาชนในบริเวณนั้นนะคะหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงจะรู้ได้ไง
ก็ ขอบอกเลยว่า มันไม่แข็งแรงทุกอันแหละในประเทศไทย อะ ว่า มันจะลดใช่ไหม
ในขณะเกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าว
สำหรับเกษตรกรก็ควรจะต้องระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ
อืมนะก็เตือนเรื่องฝนฟ้าอากาศกัน
ช่วงหน้ามีเรื่องแปลกมีชายชะลาคนหนึ่งไปเคาะกุฏิ

ที่วัดแห่งหนึ่งตอนตีสามบอกเห็นจิตหลวงปู่ฟูไปหาบอกให้มา
เขาขับรถตั้งแต่กลางคืนไปยืนแล้วก็ยืนตัวนิ่งนะ

เจอตำรวจปล่อยอาคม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
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะเขาไปแจ้งความบอกตัว เองเนี่ยนะนั่งแท็กซี่ไปแล้วอืม

แล้วก็เข้าไปเนี่ยใช้มีดเนี่ยจี้ชิงทรัพย์เขา

ลองไปดูภาพก่อนไหม ลองไปดูก่อน

เขาถูกแท็กซี่จี้ชิงทรัพย์แล้วก็ใช้ของมีโครมกี่แขนรวม สี่สิบสาม รอย
ต่อมาก็ตัวเองก็เข้าไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการพาตัวคุณเก๋ลอนดอนเนี่ย
ชี้จุดเกิดเหตุแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังให้การวกวน
วกวนไปวนมาแล้วก็พบพิรุธในประเด็นการใช้มือถนัดหยิบจับสิ่งของ
ซึ่งเจ้าตัวก็รับว่าถนัดมือขวาส่วนร่องรอยบาดแผลนั้นถูกกรีดอยู่ที่แขนซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาสารเสพติดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อันนี้มีอีกหนึ่งคลิปด้วยกันนะคะแต่ว่าพบว่าคุณเก๋เนี่ยเดินลงมาจากรถแท็กซี่
แล้วก็เดินขึ้นคอนโดไปแบบปกติเลย
ไม่มีทีท่าว่าถูกทำร้ายแล้วก็มีบาดแผลใดแล้วก็เพจดังกล่าวเนี่ย
โพสต์ในเวลาต่อมาว่าแท้จริงแล้วเก๋ลอนดอน เป็นสาวเที่ยวสายเปย์ด้วย
ซื้อดริ้งเด็กหนุ่มบาร์โฮสหลายแห่งเป็นเงินร่วมหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียว
บอกว่าอันนี้น้องรถเมย์อ่านจากข่าวนะอ่านจากข่าวนะฮะไม่ใช่ว่ามาปักปรำเลยคือข่าวเข้ามาอย่างนี้
เขียนมาใช่ถูกต้องแล้วก็เป็นเงินประมาณหนึ่งแสนบาทแต่เขาไม่ยอมจ่าย
สุดท้ายก็เลยยอมกรีดแขนโพสต์เพื่อสร้างเรื่องเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นหนี้ดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ซึ่งพูดถึงหญิงรายนี้ในธรรมนองที่ว่าอ้างตัวว่ารวยแต่กลับติดเงินไว้หลายคนหลายที่
รวมแล้วเนี่ยหลักแสนบาทอีกทั้งยังมีการอ้างอาการป่วยโรคมะเร็งอีกต่างหาก
พร้อมกันนี้ยังได้จับสังเกตรอยแผลที่ถูกกรีดของนางสาวทองประกาย
ที่พบว่ามีรอยกิดเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตอีกต่างหาก
ที่ผ่านมาของวันนี้นะคะที่สน.ลาดพร้าวผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
แถลงข่าวปิดคดีดังกล่าวโดยพบว่า คำให้การของคุณเก๋
ค้านกับภาพวงจรปิดขณะที่นางสาวเก๋สารภาพทางน้ำตาว่า
เหตุผลที่ทำไปเพราะว่าเครียดมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกหรือว่าเรื่องของครอบครัว
แม่ก็ต้องดูแลลูกยามมาขาหักก็ต้องเข้าโรงพยาบาลครั้งที่สอง
ต่างหากซึ่งแม่ก็ต้องไปดูแลยายทำให้ไม่มีใครดูแลลูก
ใครจะเป็นคนหาเงินให้ลูกมันมีเหตุผลหลายอย่าง
ส่วนเหตุการณ์วันนั้นตนใช้มีดโกนทำร้ายตัวเองทำเป็นครั้งแรก
แต่เพื่อนเนี่ยเป็นคนพาไปแจ้งตำรวจด้วยความที่เพื่อนเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนเรื่องก็เลยบาน
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ย คิดอะไรอยู่พูดง่ายๆเลยก็คือว่าคิดไม่เยอะ อืมไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมาทีหลังก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุไม่ได้กินเหล้านะคะ

ส่วนเรื่องติดหนี้ตนเป็นหนี้เพื่อนอย่างเดียวไม่มีติดหนี้คนอื่น
ส่วนเวลาไปเที่ยวจ่ายสดตลอดครั้งล่าสุดที่ไปเที่ยวมา
ก่อนที่จะเกิดเหตุก็หมดไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไม่เคยติด
ไปเที่ยวไหนเหรอ ก็เขาก็บอกว่าเขาไปเที่ยวนั่นแหละ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นได้ตั้งข้อหาไปสองอย่างเลย
ก็คือ แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
และนำข้อความเท็จไปลงในพรบคอมพิวเตอร์
จำคุกอีกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ
บางทีเวลาจะทำอะไรอาจจะต้องคิดเยอะขึ้นนิดนึง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเหตุผลอะไรอื่นตามมาอย่างที่เป็นข่าวนี้แหละค่ะ
ชีวิต นะคะ อืมอ้าวโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งครับ
อย่างที่บอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะฮะเป็นเรื่องแปลก
ชายชะลาเคาะกุฏิตีสามอ้างเห็นจิตหลวงปู่ฟูไปหานะฮะ
บอกว่าให้ไปทำพิธีที่วัดหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่าเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ทางร้อยตำรวจโทปองพบกุฎหอมนะฮะ
ท่านเป็นรองสารวัตรปกครองป้องกันสถานีภูธรบางประกงฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ
นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในวัดบางเกลือหมู่สองนะฮะอยู่ที่อำเภอบางประกงเนี่ย
หลังรับแจ้งนะครับว่าพบคนเนี่ยบุกเข้าไปที่กุฏิของพระรูปหนึ่ง
แล้วก็ไปเคาะประตูลั่นเลยคือคนนี้นะฮะ
นี่คือคุณลุงทวีศักดิ์ปานดีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
ไปถึงเนี่ยนะฮะก็ไปเห็นว่าคุณลุงเนี่ยยืนพนมมืออยู่นะครับ
อยู่ที่หน้าประตูกุฏิของพระทองนะฮะพระทองนี่คือเป็นพระที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดนะฮะโดยยืนจ้องรูปของหลวงปู่ฟู นะฮะ
เจ้าอาวาสวัดบางสมัครนะครับที่ติดอยู่หน้าประตู
พร้อมนำเครื่องรางของขลังเนี่ยเอามากำเอาไว้
ขณะที่ตัวเองนั้นพนมมือเอาไว้นะครับพร้อมกับบริกรรมคาถา
ทางตำรวจเองจึงพยายามเจรจาแต่ไม่ยอมพูดด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็มีท่าทางคล้ายกับคนที่ของขึ้นสุดท้ายตำรวจทำไงรู้ไหม

ทางร้อยตำรวจโทปองพบ เดือดร้อนครับต้องท่องคาถาหลวงปู่ฟู
แล้วก็เข้าไปจับที่ตัวของนายทวีศักดิ์เนี่ย
ทำให้นายทวีศักดิ์เริ่มผ่อนคลายลง
แล้วก็ยอมคลายมือที่กำเครื่องลางของขลังออกก่อนจะยอมขึ้นรถไปกับตำรวจ

ขณะที่กำลังจำวัดอยู่ภายในกุฏิในตอนตีสามเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยมาเคาะประตูตัวเองก็เลยลุกขึ้นมาเปิดไฟดู

พอสักพักล้มตัวลงนอนมาอีกแล้ว

เพราะโวยวายคราวนี้กลายเป็นว่าพระลูกวัดตื่นกันหมดเลย

ลูกวัดก็เลยมาเดินมาดูคุณลุงท่านนี้เนี่ยนะฮะ
เห็นว่าคุณลุงทวีศักดิ์ยืนพนมมือตัวเกร็งอยู่
พยายามเข้าไปคุยด้วยแต่แกไม่คุย
ก็เลยต้องเรียกตำรวจมา

หลังจากที่ลุงทวีศักดิ์เนี่ยไปนั่งพักอยู่ที่สภ.บางประกงเรียบร้อยแล้ว

ตอนนั้นตัวเองเนี่ยนอนหลับอยู่ที่บ้านพักนะฮะที่สุขุมวิทร้อยหนึ่ง
อยู่ดีเนี่ยก็ไปเห็นจิตของหลวงปู่ฟูเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางสมัครเนี่ยนะฮะไปหา
แล้วก็เรียกแกบอกว่าให้แกเนี่ยนะครับมาที่วัดบางเกลือ

แกก็ลงมาขับรถกระบะออกไปจอดไว้ในวัดปุ๊บ
แล้วก็ไปตามที่ต่างๆที่หลวงปู่ฟูบอกให้ไป

จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยให้มายืนอยู่ที่กุฏิของพระทองนี่แหละ
แล้วก็มีรูปหลวงปู่อยู่แกก็เลยมายืน

บอกแกทำไปทั้งหมดแกรู้สึกตัวหมดเลย
แกรู้ตัวว่าแกทำอะไรอยู่แต่มันเหมือนกับแก

ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นตำรวจก็เลย

แล้วก็พาไปส่งที่วัดแล้วก็ขับรถกลับไป

จริงแล้วเรื่องที่ผ่านมานี้ผมว่าไม่พีค

นั่นก็คือร้อยตำรวจโทปองพบเนี่ย

คาถาหลวงปู่ฟูแล้วก็ไปจับตัว

ใช่เพราะพอไม่ต้องคาถาเป็นตำรวจเองเนี่ย

ไม่ไป ปึ๊บปึ๊บไป
แต่เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่นะ
อย่างจริงที่คุณลุงเขารับรู้ได้ ใช่ใช่
ใช่รวมถึงทางพี่ร้อยตำรวจโทปองพบด้วย

เรื่องนี้น่าเชื่อมากแล้วก็ควรไม่ควรที่จะทำอีกแล้ว

มันจะได้รู้ว่ามันโตขึ้นมันควรจะต้อง
มันมีผู้สื่อออนไลน์ในประเทศชิลีเนี่ย
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะว่า
กรณีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวอยู่แถวตามชายหาด

แทนที่นี่ปลาวานมันตายเนี่ยนะ

มันเป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่ มากเลยนะ โลก มันต้องมีอะไรผิด ปกติอะ
การตายเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับคนตายเหมือนกัน
เพราะว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศนี่มันจะต้องแย่มากระบบนิเวศ
ถ่ายรูปขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นนะแล้วก็

เหยียบนะโหรอยเท้าเต็มไปหมดเลยมีสลักชื่อด้วย
นั่นไง อย่าไปด่าเขาอย่างนั้นออกอากาศสดอยู่
ก็มันเป็นอย่างนี้คนเราเธอเข้าใจคำนี้ไหม
ก็ถ้าทำอะไรเนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็เนี่ยเป็นอย่างนี้กันไปหมดเลย
ไม่พูดไม่ว่าก็ไม่มีใครเตือนไม่มีใครคอยสะกิด
ก็ทำกันอยู่อย่างนั้นต่อไปนี่ขนาดพูดขนาดเตือน
มันก็ยังทำอยู่แล้วจะยังไง
นอกเหนือบอกว่าทางด้านพวกชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ
ทุกวันนี้นะเราได้สูญเสียความเคารพ
แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจกันไปแล้วใช่ไหม

เพื่อนมนุษย์ด้วย กัน เพื่อนร่วมโลกด้วยกันนั่นแหละนี่ไงล่ะ เห็นไหม
ใช่มันไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันแล้ว

แม้กระทั่งสัตว์ยังไม่มีความเคารพ นี่ไงล่ะเห็นไหมล่ะแล้วยังไงล่ะ
แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจจะมีไหม
ก็ไม่มีเห็นใจเขาเห็นใจเรา

เนี่ยก็ทุกเรื่องที่เราอ่านมาตั้งแต่จอดรถ
ตั้งแต่ไปเอาเงินหวยสามสิบล้านมาถึงสัตว์ป่าเนี่ย
มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจเขาใจเรา
มันต้องมีความเคารพ

พูดไปก็เท่านั้นพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม
กินน้ำขิงก่อนค่ะคุณแม่ดูทั้งคู่ดูท่าจะไอกัน

ดื่มน้ำขิงกันเลยนะคะคุณค่ะ
จะได้สบายอารมณ์กันนิดนึง
ช่วงหน้าเราอาจจะได้แบบเบาลงนิดนึง

เอกรุ่นใหญ่ชอบจัดนะ
อาบอบนวดให้ดารารุ่นน้อง
คุณพี่หรือเปล่า อุ้ยผมไม่ใช่พระเอกอะสิ

พี่หนุ่ม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เอาล่ะกลับมาค่ะ
แฉพระเอกรุ่นใหญ่ชอบจัดอาบอบนวดให้กับดารารุ่นน้องนะครับ

อ่านี่นะครับก็คือมีความใจดีในทางข่าว
ซึ่งบอกตรงไม่โลกสวยมันไม่โอเคนะ
พระเอกรุ่นใหญ่ใจเกินร้อยชอบจัดให้ดารารุ่นน้องเนี่ย
ไปเข้าบริการอาบอบนวดซึ่งรู้รู้กันดีว่า
ไม่ใช่แค่อาบอบนวดธรรมดามีเรื่องเปลี่ยวตามมาเพียบคืออะไร
ดารารุ่นน้องก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ
พระเอกสายเปย์มอบให้เป็นพระเอกรุ่นใหญ่
เกิดเกิดก่อนมานานแล้วรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
ก็น่าจะจัดกิจกรรมอะไรให้รุ่นน้องได้สร้างสรรค์สมอง
หรือว่าสติปัญญามากกว่านี้หน่อยนะไปให้เข้าอาบอบนวดแบบนี้
เท่ากับส่งเสริมให้น้องดาราเนี่ยหลงไหลมัวเมาในตัณหาราคะ
กามารมณ์มากเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ

แต่เขาบอกว่าเป็นพระเอกรุ่นใหญ่เป็นนักร้องด้วย

ชื่อสองพยางอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
อยู่ช่องตัวเลขคืออะไร?

มันก็เป็นตัวเลขทุกอันนั่นดิ ตัวเลขทั้งนั้น

ยากแล้วยากแล้วไปเดากันเอาเองเลยอันนี้เราก็ไม่รู้จริงคุณผู้ชม
เห็นจะเป็นไรเลยไปเที่ยวอาบนวดแล้วเป็นไง

ก็ใช่ไงคือจะให้ยังไงไปหลอกผู้หญิง

ก็นี่คือที่มาของคำว่าซื้อกินใช่ไหม นี่ใช่ไหม เออ

ถ้ามันถูกกฎหมาย
ทำถูกกฎหมายก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่
เป็นไรใช่ไหม ไม่หรอก

อาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบว่า

กาใช่ป่ะไม่ใช่เคอรี่นะ
มีเรียเขาก็เจอเต็มอาถรรพ์ของแม่นาคพระขนงอะนะคะ เธอเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมเรื่อง
มีเรียว่าเคยเล่นไว้เมื่อเก้าปีที่แล้วหลัง

ถึงการกลับมาเล่นละครเวทีในครั้งนี้

คุณนัทบอกว่าดีใจมากค่ะรู้สึกผูกพัน

หลังจากนั้นเก้าปีมาแล้ว
มาปีนี้ก็ได้เล่นรู้สึกว่าทัมมิ่งมันได้ค่ะ

ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะคะ

คุณนัทก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์บ้างค่ะ

เหมือนแค่มาเตือนตอนที่เล่นคราวที่แล้ว

บอกกล่าวว่าต้องทำให้มันถูกต้อง

ซึ่งจริงเนี่ยมันก็คือฉากที่ท่านมาบอก

ตอนนั้นเหมือนมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย
ก็เลยดีค่ะรู้สึกว่านัทเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย

ถามคุณนัทต่อแล้วท่านมาอีกไหม

เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์กันบ้างนะคะ
มีเจอในฉากอะไรแบบนี้บ้างไหมตอนแสดงนะคะ

แต่รอบนี้คืออยู่ดีก็มีเสียงขึ้นมา

ปรากฏว่าคนอื่นเขาไม่ได้ยินกัน

แต่นัทได้ยินเป็นสองรอบ

พอมาดูก็จะเห็นว่าหน้านัทน่ะ
ช่วงหันมาตอนลาก่อนจะขึ้นเมนเผา
ก็เห็นหน้านัทเนี่ยเป็นอีกคนนึงก็มีเหมือนกัน ประมาณแบบนั้น แต่คุณนัทเขาก็ แต่จริงๆแม่นาคเนี่ยย่านาคเนี่ยก็
ทำไมแกยังอยู่ ตำนานตำนาน เป็นตำนานก็คงอยาก ไม่รู้เหมือนกันคือเหมือนคุณพุ่มพวง
ก็ยังอยู่นะเขาว่ายังอยู่นะ
ไม่รู้นะอันนี้พี่ม้าอาจจะไม่เชื่อก็ได้
แต่เท่าที่เคยไปศึกษาหรืออะไรอย่างนี้
วิญญาณที่บางทีเนี่ยมีคนที่

คุณแม่เสียชีวิตอย่างนี้เขาก็จะบอกว่าอย่าไปเอ่ยชื่อท่านบ่อย
ท่านจะได้ไปให้ไปสบายอะไรอย่างนี้ไปเรียกปุ๊บเดี๋ยวท่านจะสะดุดไปห่วงอะไรอย่างนี้
นึกออกไหมพออย่างเช่นวิญญาณที่จะเหมือนกับอยู่ไปอยู่กันจนทุกวันนี้
ท่านก็อาจจะแบบเหมือนแบบยังอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นยึดเหนียวอะยึดเหนียวอะไรอย่างนี้
ป้าฉันน่ะไม่เห็นมามั่งเลยอะ
ตอนนั้นอยากให้มาจะตาย หนูอยากให้มาดูสิ จริงจริงนะ
ฉันนะยิงคนในบ้านนะเป็นอะไรตายฉันไม่เคยกลัวอยากให้มา
เออมาแล้วจะเป็นยังไงอะ ขอหวยหน่อย แม่อยากคุยด้วย อันนี้ไง

เต้ยกับเชียร์นี่เขาก็เป็นคู่จิ้นกันใช่ไหม
แฟนคลับจิกหมอนจิกหมอนกันสุดฤทธิ์เลยนะ
แต่เรื่องฟ้าฝากรักที่เขาจะต้องเล่นด้วยกันเนี่ย
คือคนมองภาพไว้ตั้งแต่แรกว่าต้องเป็นเชียร์แน่นอน
โดยสาเหตุที่เปลี่ยนนางเอกนั้นตนก็ไม่ทราบหรอกรายละเอียดว่ามันเป็นยังไง
แต่คาดว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องของคิวที่มันแบบว่าไม่ลงตัวมากกว่า
อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันนะครับ

คือจะบอกว่าใจหนึ่งก็เสียดายเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์

กับทางนักแสดง เป็นเชียร์ เป็นเชียร์แล้วทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นแบบเปลี่ยนเป็นมิ้นท์ได้ เป็นเรื่องของคิวมากกว่าครับอันนี้ผมก็ไม่

ก๊อฟพิชยะก็อายุสามสิบแล้วนะเป็นนุ่มแน่นแล้วนะคะจะบอกอย่างนี้นะคะก็
วันเกิดของก๊อฟเขาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะดังนั้น แม่เขาก็นะก็คือคุณตุ๊กปราศัยนี่นะคะ อืม
ก็เลยอวยพรลูกลงไปใน สื่อออนไลน์อินสตาแกรมอะไรอย่างนี้แหละค่ะเป็นการอวยพรนะให้กับลูก
ก็ความที่แม่รักลูกก็เป็นเรื่องธรรมดานะ
แล้วก็ไปโดนมรสุมลูกอาจจะไปโดนมรสุมข่าวเกี่ยวกับ
ขวัญอุสามณีด้วยใช่ไหมเรื่องทั้งคู่ที่ไปเลิกลากันไป ความรักความรัก

ขอให้ลูกมีความสุขมาก
ในวันเกิดปีนี้นะ เรื่องใดก็ตามที่เกิดขึ้น
ในชีวิตเรานั้นเนี่ยก็คือครู
ที่จะสอนให้เราเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็เข้าใจชีวิตมาก ขึ้น อืมอืมโถโถ
อย่าท้อนะ ท้องฟ้ามีมืดก็มีสว่างได้
ชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกัน บางครั้งทุกข์บางครั้งสุข

ขอให้ลูกเนี่ย ไม่สุก

ว่าจะสุกหรือดิบ ยังไม่หาม

และจะเป็นกำลังใจให้ลูกตลอด
ขอให้ลูกสมหวังในทุกเรื่อง นี่ไง

สุดก็คือพ่อกับแม่เรานั่นแหละ ถูก คิดอะไรเยอะมาก แล้วพ่อแม่ก็
สอนลูกด้วยอะ ใช่จะสุข บางทีสอนแล้วลูกไม่จำ มีคุณแม่ สอน สุดท้ายแล้วคือจะจะผิดจะถูกนะ พ่อแม่ครอบครัวเราเนี่ยแหละ เออ สอนด้วยสอนนะ

สอนนี่มายูเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควร

อย่าตีอย่า เพิ่งตี ให้มันมี เหตุผล มันถึงวัย ดื้อดึง มัน เหมือนแกตอนอายุแต่นั้นแกยิ่งหนักกว่านี้อยากจะ ตี มาก ไม่อยากจะตีเดี๋ยวนี้ดื้อ สวนผมทุกอย่างเป็นธรรมดา
สวนหนุ่มทุกอย่างเลยทุกวันนี้มายูอะ
หนุ่มทำอะไรกับพ่อแม่เอาไว้เนี่ยตอนนี้มายูมาทำไว้หมดเลยจ้า

ใช่จ้ะเวรกรรมตามทันจ้ะไม่ได้นี่แหละจ้ะ เห็นไหม อ่านอ่านอ่าน
ไป ไปดูภาพคู่ของคุณพีคกับคุณต๊อดนิดนึงที่ไม่มีใครรู้หลังจะเปิดตัวคบหากันนะ เอาเรื่องจริงขึ้นมา
รับวาเลนไทยกันเลยทีเดียวทำเอาเซอร์ไพรส์กันไม่น้อยนะคะ
หลังจากนางเอกสาวคุณพิกพัทรัสยาออกมายอมรับว่ากำลังปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มเซอร์คุณตอสสินะ
อดีตคนรักของซุปตาดังอย่างคุณอ้ำพัชราภาได้ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะคะ
โดยเริ่มศึกษาดูใจกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
งานนี้ก็มีคนสงสัยเทียบว่า

คุณแม่ เทียบว่าทั้งคู่ไปรู้จักสนิทสนมกันมาได้ยังไง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนว่าสาวพีคเนี่ย
จะมีข่าวว่าซุ่มคบกับไฮโซหนุ่มตีเจ้าของร้านอาหารชื่อดังอยู่

ทีมข่าวก็แอบไปสืบเสาะซอสซองในอินสตาแกรมของบรรดาแก๊งเพื่อนของสาวพีคกันนะคะ

ที่อยู่นู่นน่ะหน้าตาน่ารัก

เลยไปจ้าเอเข้ากับรูปคู่ร่วมเฟรมของสาวพีคและหนุ่มตอส
อินสตาแกรมของสาวแนนชุมพิชาน้องสาวของหนิงปณิตา

ซึ่งก็เป็นภาพที่สาวพิกไปร่วมแจมในทริปไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
เหล่าแก๊งเพื่อนหนุ่มตอสเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนั่นเอง
ก็เล่นอยู่กันเป็นแก๊งใหญ่ขนาดนี้

คบกันจนไม่มีใครรู้ก็ไม่แปลกสินะเขาว่าอย่างนั้น

คือตอสเนี่ยเป็นคนน่ารักมากนะ

คือผมไปญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นเขาก็จะมาคอยดูแลมาขับรถมารับที่สนามบิน
พาไปแบบที่พักพาไปกินข้าวไป

พอเขาเลิกกับคุณอ้ำไปได้สักพักหนึ่งก็ไปเรียนอยู่ที่นู่นนะครับ

แล้วทางคุณอ้ำเองก็สนิทกับทางน้องสาวคุณตอส

นะฮะแล้วก็ยังไปมาหาสู่ที่บ้านกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ที่สำคัญครอบครัวคุณตอสขอโทษนะฮะ

พูดนะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีแฟนมาให้เห็นบ้าง
นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่าอยากได้สะพ้ายไวนะฮะ

คุณแม่ไปไหว้พระขอพรให้ลูกชายคนโตได้แต่งงานสักที
ล่าสุดบอยก็ได้ออกมาบอกนะครับบอกคุณแม่อยากให้มีแฟนจริงนั่นแหละ

อาจจะด้วยวัยด้วยเขาก็มีพูดบ้างก็มีให้มีได้แล้วนะ
แต่ไม่ถึงขั้นบอกว่าไปหามา
กับเจ้าของลูกเจ้าของตึกนั้นไม่นั่นแล้วเหรอ?
ก็คงเป็นเพื่อนกัน ไม่รู้ว่ายังไง

ส่วนเรื่องขอพรนะเวลาแม่ไปไหว้พระก็ไปไหว้ทั่วไป

ก็ไหว้ทั่วไปความจริงก็ไปไหว้พิคเนธ
คือเพื่อเรื่องงานแล้วก็ไหว้พระตรีมุติ

ส่วนเรื่องความรักก็มีด้วยนะฮะ
แต่ไม่ถึงขั้นไปไหว้ขอพรให้ลูกแต่งงานนะครับ

นี้เราเจอกันพรุ่งนี้วันวันศุกร์แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้เข้าเร็วนะคะคุณผู้ชมหลังเคารพธงชาติ ขอลา
ไปไหน พรุ่งนี้จะไปพุกาม อ๋อเหรอ มีกามอะไร พุกามที่ประเทศพม่า โอเค ไปก่อนนะครับ สาธุพี่แม่
สวัสดีครับ
อ๋อเหรอภูกรรมที่ประเทศภามากโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ